วันนี้ก็ถือว่าดำเนินการมาเป็นวันที่สองแล้วนะคะซึ่งก็มีเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิง
ยังคงทยอยเดินทางมาร่วมแสดงความอาลัยกับครอบครัวฉิมท้วมกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดละครคนดังกอบสุขจารุจินดา สุธิพงศ์วัฒนจังหรือว่าชมพูฟุตตี้
อดีตโปรดิวเซอร์และผู้บริหารค่าย อาร์ เอส ลิฟสุพจน์ ป๋องกพล
ที่ยังคงรู้สึกช็อกแล้วก็เสียใจกับการจากไปอย่างกระทันหันของเพื่อนรัก
โดยเฉพาะตะนะคะที่เดินทางมาร่วมฟังสวดเป็นวันแรกพร้อมกับแฟนสาวบุ๋มมินตยา
เนื่องจากติดภารกิจอยู่ที่ต่างจังหวัดเผยว่าตอนนี้รู้สึกเป็นห่วงพ่อของโจ
เพราะโจรักและห่วงคุณพ่อมากซึ่งก็คงมีการพูดคุยกันอีกทีถึงเรื่องการช่วยเหลือดูแล
และพอถามกันถึงเรื่องของคุณไอซ์ลูกชายของคุณโจนั้นคุณตาก็ค่อนข้างที่จะอารมณ์มาเต็มกันเลยทีเดียวนะ คะ ค่ะ
โดยยอมรับว่าทราบว่าเพื่อนมีลูกชายก่อนเข้าวงการเพราะเพื่อนเป็นคนเล่าให้ฟังเอง
แต่ฉุนตรงที่ลูกชายไม่ยอมมาดูใจช่วงที่โจกำลังจะเสียชีวิต
โดยให้เหตุผลว่าไม่ว่างทั้งที่อยู่ไม่ไกลกันมากแต่ด้านมาปรากฏตัวในงานรดน้ำศพพร้อมกับบอกสื่อว่าเป็นลูก
แต่ที่เดือดหนักกว่านั้นก็คือเพื่อนที่มาด้วยไลฟ์เฟซบุ๊กสดตอนรดน้ำศพ
ซึ่งถือว่าเป็นการไม่ให้เกียรติผู้ตายซึ่งเป็นเพื่อนรักกันมานานกว่า ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ปี
ถึงกับลั่นว่าอย่าให้เจอตัวกันเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชม
นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่คุณตาเขาได้เท้าความถึง
ซึ่งในวันนี้ค่ะเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาคุณน้ำอดีตภรรยาของคุณโจนะคะ
ซึ่งก็เป็นคุณแม่ของน้องไอซ์นี่แหละก็ได้เดินทางมาร่วมพิธีสวดอภิษฐรรมศพนะคะ
พร้อมกับเข้าไปกราบคุณปู่ของน้องไอซ์หรือว่าคุณพ่อของคุณโจด้วย
แล้วก็ได้มีการพูดคุยกันซึ่งทางด้านคุณปู่กับคุณย่าบุญธรรมเนี่ย
ก็ได้มีการจับแขนเขามีการกอดน้องไอซ์ด้วยเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวต้องรอดูว่าบทสรุปเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร
คือทางครอบครัวบอกว่าตอนนี้เนี่ยยังอยู่ในช่วงเวลาของความเสียใจ
เดี๋ยวหลังจากเสร็จสิ้นพิธีการสวดพระอภิธรรมศพของคุณโจแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะมาคุยกันเรื่องน้องไอซ์อีกทีหนึ่ง นะคะ